ก็เป็นคลิปที่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์

หรือว่าผู้ขับขี่รถแท็กซี่ทำผิดกฎหมายจริง
ไปดูคลิปไปดูภาพไปดูคลิปนี้ก่อนเลย
ผมกลับรถตรงนี้มาล็อกล้อผมดูพี่รถติดยาวเฟ้ยเลยอะ อะนะครับ
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจร

ที่กำลังออกใบสั่งแล้วก็ล็อกล้อแท็กซี่คันนี้
โดยในคลิปจะได้ยินเสียงคนขับระบุว่า
ถูกตำรวจจับโดนเขียนใบสั่งแล้วก็ยังมาล็อกล้อ

แค่ข้อหาข้ามกลับรถ

เหตุเกิดบนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่

นี่ได้ยินเสียงไหมฮะเมื่อกี้แท็กซี่พูดนะครับ

เป็นผมผมสงสารแต่ผู้โดยสารนะ

แล้วก็คุณป้าท่านก็แก่แล้วนะครับ
แต่คลิปนี้ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
การทำงานของตำรวจขึ้นในโลกโซเชียลอย่างมากมายนะครับ
โดยเฉพาะกรณีที่ต้องทำให้ผู้โดยสารต้องลงจากรถ

แต่ในภาพนี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่เขาก็อำนวยความสะดวกให้ระดับหนึ่งนะครับ

ส่วนใหญ่นะบอกว่าตำรวจทำเกินไป
แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็มีอีกมุมหนึ่ง
ตำรวจเขาบอกว่าตำรวจก็ทำถูกต้องแล้วนะ

แต่ก็มีผู้สงสัยว่าทำไมต้องล็อกล้อ

ในเรื่องนี้ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี

สถานีตำรวจนครบาลพญาไทย
ระบุว่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวทำผิดจริง
เพราะว่ากลับรถบนถนนที่มีช่องทางเดินรถห้าช่องจราจร
ตอนแรกตำรวจขอให้แสดงใบขับขี่

จึงได้เขียนใบสั่งพร้อมกับล็อกล้อ
แต่ตอนหลังคนขับเอาใบขับขี่มาแสดงและยอมรับผิด
ได้เปรียบเทียบปรับไปตามกฎหมาย
ยืนยันว่าตำรวจทำตามหน้าที่

บางทีคลิปในโลกโซเชียลคือมาไม่หมดไงคุณ

ตอนท้ายตอนจบเป็นยังไงนะฮะ

แต่ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะแล้วนะครับ